ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการตรวจสอบทุเรียนเนี่ย

ว่าตามแผงค้ามีทุเรียนอ่อนปลอมปนแล้วก็ขายอยู่หรือเปล่า
หน่วยงานเข้าไปเคาะเคาะป๊อกเคาะทุเรียน

เอาไม้เคาะดูซิว่าฟังเสียงซิว่าข้างในมันกลวงหรือเปล่า

แปลว่าไม่อร่อยฮะมันเป็นเหมือนทุเรียนอ่อน

นี่รู้เลยว่าทุเรียนข้างในเป็นยังไง

ก็นำเครื่องสแกนพร้อมอุปกรณ์ตรวจวัดเปอร์เซ็นต์แป้งทุเรียนเนี่ย
ออกตรวจสอบตามแผงขายทุเรียนในพื้นที่จังหวัดเลยนะฮะ
หลังได้รับร้องเรียนจากผู้บริโภคบอกว่าตอนนี้
โอ้โหมาซื้อทุเรียนปรากฏว่าพอกลับไปที่บ้าน
แกเองนะเจอทุเรียนอ่อน
เออนะครับมันไม่เต็มภูผลยังไม่ทันสุกเลยนะครับ
โดยที่แผงทุเรียนในชุมชนกระแสบน
ริมถนนสายบ้านบึงแกลงตำบลกระแสบนที่อำเภอแกลง
ตรวจพบทุเรียนทั้งหมดได้คุณภาพมีเปอร์เซ็นต์แป้ง
เกินมาตรฐาน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป

นี่ครับ พวกผมเนี่ยขายทุเรียนไม่อ่อนนะครับ
ซึ่งกำนันตำบลกระแสบนได้ออกสุ่มตรวจแผงทุเรียน

เพื่อให้มั่นใจว่าลูกค้าจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพ
ไม่เสียชื่อชาวสวนทุเรียนตำบลกระแสบนครับ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจที่ตลาดพุ่มโพทอง
ตำบลมะขามคู่อำเภอพัฒนานิคมด้วยนะคุณ

ไปที่แผงของเจ๊ชมพู่หรือว่านางประพินพันธ์ดีพื้นนะครับ
เพราะว่ามีทุเรียนหมอนทองอ่อนหมดทั้งกอง

วัดค่าเปอร์เซ็นต์แป้งได้ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เองครับ
แต่ว่าถามเจ๊ชมพู่
เจ๊ชมพู่บอกว่าเนี่ยเจ๊ก็ไปซื้อทุเรียนทั้งหมด
มาจากแผงใหญ่ในตลาดตะพงที่อำเภอเมืองระยอง

ตอนแรกนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้บันทึกการตรวจ
พร้อมกับแจ้งให้นำทุเรียนส่งคืนแผงใหญ่เขาซะ

จะถูกดำเนินคดีนะครับ
และทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจแผงใหญ่ด้วยนะ
ไม่ใช่เฉพาะแผงของเจ๊ชมพู่นะครับ

ก็พบทุเรียนอ่อนปะปนอยู่บ้าง
ตักเตือนแล้วก็ห้ามโดยเด็ดขาดครับ

เพราะมันจะเสียชื่อด้วยนะฮะ เออ
โดยผู้ขายหากนำทุเรียนอ่อนมาขายนะคุณ
จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเลยนะ
ผิดกฎหมายอาญาเลยนะอาญาด้วยนะบอกแบบนี้มาตราสองร้อย
ผู้ใดขายของโดยหลอกลวงให้ผู้ซื้อ
หลงเชื่อในคุณภาพหรือปริมาณอันเป็นเท็จ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี

หรือว่ามีความผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภค
พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตรา สี่สิบเจ็ด
ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน

หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ

หากทำผิดซ้ำยิ่งโดนหนักเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วไม่ให้จำหน่ายแล้ว
แต่ว่าหากท่านเอามาจำหน่ายซ้ำอีกนะครับ
ก็ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน๑ปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
หรือท่านอาจจะโดนทั้งจำและปรับด้วยนะครับ

กลับไปที่บ้านแล้วแกะเจอเป็นทุเรียนอ่อน
ส่งคืนร้านค้าจะได้แจ้งเตือนร้านค้าเขา
เพื่อเขาไปรับซื้อมาอีกทอดหนึ่งนะครับ

สุ่มตรวจนะนะครับในพื้นที่

ยกนิ้วให้เลยว่าของท่านถูกต้องนะครับ